ถามคุณผู้ชมเลยนะคะกลับมาไทยรัฐทันข่าว

ก็ต้องแบบสงบเสงี่ยมอะไรกันว่ากันไป
ก็ดิฉันรู้สึกว่าทุกครั้งที่อ่านข่าว

เขาบอกวัยรุ่นตะลุมบอลกันใหญ่เลย

แต่ว่าเขามีการจ้างวงเวทีหมอลำมาแสดง

นี่นะคะโอ้ยคนตกใจกันหมด

เข้ามาชมหมอลำซิ่งในงานอุปสมบท

ทะเลาะวิวาสไล่ชกต่อยกันหน้าเวทีเลย
ตรงนั้นเลยค่ะชาวบ้านที่มาชมการแสดงโอ้โหเขาก็กลัว
เจ้าที่ตำรวจสภ.โพชัยเข้าไประงับเหตุและจับกุมผู้ก่อเหตุได้บางส่วนย้ำว่าได้บางส่วนเพราะวัยรุ่นเยอะมากคุณดูสิเยอะจริงๆหลายสิบคนนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
เฟซบุ๊คของสีเขียววัญชัยโพสต์คลิปเอาไว้นะคะ
ข้อความบอกแบบนี้สูกะเก่งแต่หน้าหน้าเวทีนี่แหละ

เนี่ยสอบถามไปผู้โพสต์คลิปกันหน่อยนะคะ
เขาเล่าแบบนี้บอกก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าภาพเนี่ยจัดงานอุปสมบทอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับ
ในช่วงเย็นแล้วก็จัดมีมหรสบสมโพธิเป็นหมอลำซิ่ง
จัดใหญ่เลยนะคะที่วัดสิริมงคล
ตอนนั้นเนี่ยหมอลำเริ่มทำการแสดงในเวลาสามทุ่ม
พอประมาณสักสี่ทุ่มสิบนาทีผ่านไปได้หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเท่านั้น
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ชกต่อยกันหน้าเวทีหมอลำ
เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นจากบ้านคำพระอุงบ้านอัคคำ
ชกต่อยกันค่ะแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นบ้านโพชัยอีก
ผู้ชายเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มนี้อายุสักประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปี
มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะใบหน้าปูดบวมเลย

ตำรวจระงับเหตุค่ะจับกุมได้สามคนนะคะเป็นเยาวชน
อย่างที่บอกอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีเท่านั้น
ส่วนสุดท้ายเรื่องการแสดงว่ายังไงใครจะแสดงต่อได้
หมอลำบอกยุติการแสดงดีกว่าค่ะ
ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีอีกค่ะคุณ
วัยรุ่นก่อเหตุตีกันต่อ

โอ้โหไม่จบนะคะที่หน้าวัดคราวนี้
คราวนี้หนักตรงที่ว่าถึงขั้นมีปาระเบิดปิงปองไปอีกค่ะ

ซึ่งเป็นปืนแบล็งกันไม่มีหัวกระสุนนะคะ

แล้วก็พยายามป้องกันไม่ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตอนแรกก็ชกต่อยกันธรรมดาครับ
แต่พอวิ่งออกไปจากนอกวัด
แล้วก็มีเสียงพวกระเบิดพวกระเบิดปิงปองพวกนี้

ทางเจ้าภาพได้ ดำเนินคดียังไงพี่แจ้งความไหม
ก็ตกลงกันได้แค่ห้าพันนะครับสามคนที่โดนจับไปครับ
อยากฝากอะไรถึงวัยรุ่นที่มาก่อเหตุในงานไหมพี่ มันเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ไม่รู้จะฝากไปยังไงนะครับ ตำรวจก็ไม่อยู่
คือดิฉันฟังเสียงคนที่เป็นหนึ่งในเจ้าภาพแบบนี้ว่าคือไม่รู้จะฝากอะไรอะคะ
มันประจำฟังแล้วมันสิ้นหวังมากเลยเนอะคือคือจริงจริงค่ะ
มันก็เกิดขึ้นประจำจริงจริงทีนี้เนี่ยทางเจ้าภาพเขาบอกว่าเขามีการเรียกค่าเสียหายเป็นสินใหม่
ที่คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าจากผู้ก่อเหตุสามคนด้วยกันก็คือได้ประมาณสักห้าพันบาทเท่านั้นเอง
แต่ถามว่าที่เขาจัดงานจริงมันแพงกว่านั้นเยอะหลากหลายหมื่นบาทบางงานเนี่ยเป็นแสนนะคะ
ส่วนคดีอาญาเนี่ยผู้ได้รับบาดเจ็บที่ถูกต่อยบริเวณหน้าเวทียังไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แล้วเรื่องระเบิดปิงปองเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมดค่ะ